ปรากฏว่าสักพักหนึ่งผมก็รู้สึกว่าอึดอัดหายใจไม่ออกลุกไม่ได้ผีอำเหมือนเดิมหรือเปล่า
ลืมตามาแล้วเห็นหน้าผู้หญิงคนหนึ่งคือเขาขนานอยู่กับเราแบบนี้

มองออกไปปุ๊บ ตรงประตูอะพี่มีผู้หญิงลักษณะนี้อีกคนนึง
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับและเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดแบบนี้นะครับแขกรับเชิญที่จะมาเยี่ยมเยียนในรายการ
เราก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบกันนิดหนึ่งครับ ครั้งนี้เราจะใช้วิดีโอคอลในการพูดคุยกัน
เพื่อเว้นระยะห่างป้องกันตัวเองของแต่ละคนด้วยนะครับและแขกรับเชิญในสถานีผีดุของเรา
ในค่ำคืนวันนี้พร้อมเป็นที่เรียบร้อยไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นผู้ประกาศข่าวจากทางไทยรัฐทีวีของเรานั่นเอง
ส่วนประสบการณ์ของเขาจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามรับชมพร้อมกันเลยครับ
ยินดีต้อนรับคุณบุ๊คครับสวัสดีครับคุณบุ๊คครับ
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับสวัสดีครับ

วันนี้มาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราแบบแปลกนิดนึงนะฮะ
ครับผมก็ช่วงนี้น่ากลัวกว่าผีก็โควิดนะครับพี่นะ
ถูกต้อง นะครับมาว่ากันถึงประสบการณ์ในค่ำคืนวันนี้คุณ วุฒิครับครับครับ
มาพร้อมกับชื่อเรื่องว่า
ชื่อเรื่องวันนี้ที่ผมมาเล่าก็คือนอนผิดที่ฮะ

เออเดี๋ยวเรามาติดตามฟังเรื่องนี้กันครับ

ถ้าเป็นเรื่องที่จะคุยคือนอนผิดที่นะครับ
แต่ก็ต้องบอกเรื่องของชีวิตก่อน
คือชีวิตนะพี่แจ๊คผมก็เหมือนแบบมีสัมผัสได้บ้างเล็กน้อยติ่ง

เพราะว่าที่บอกติ่งเพราะว่าตัวเองเป็นคนเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง
เอาจริงคือเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง นะครับ
แต่ว่าถ้าถามว่าเรามีสัมผัสมาจากไหน
คือผมว่ามาจากครอบครัว
คือคุณยายเป็นร่างทรง

ใช่อยู่ที่เชียงใหม่แล้วคุณยายจะเป็นร่างทรง
คือทุกปีไม่ว่าจะช่วงสงกรานหรือว่าปีใหม่เมืองยี่เป็งอะไรอย่างนี้
หรือว่าปีใหม่อย่างนี้ ก็จะมีแล้ว
ชาวบ้านก็จะมาก็จะมาแห่คุณยายขึ้นเสลี่ยง
พอขึ้นเสลี่ยงไปก็ไปตรงศาลเจ้าพ่อซึ่งอยู่ใกล้บ้าน
แล้วคุณยายก็เข้าทรงตัวสั่นอะไรบอกอะไรชาวบ้านอะไรอย่างนี้ครับ
อันนั้นก็เป็นสิ่งที่เราเห็นมาตั้งแต่เด็ก

ที่ทำให้คุณบุ๊คถึงรับรับตรงนี้มา
ผมว่าส่วนหนึ่งคือตอนเด็กเราก็เจอนะพี่หมายถึงว่าไม่ได้เจออะไรนะครับ
เห็นคุณยายเป็นแบบนี้ ตอนคุณยายถูกเข้าทรง กลัว เด็กๆอย่างเราก็กลัว
แต่พอคุณยายมาอยู่บ้านก็เป็นคุณยายที่ใจดีตามปกติ อ่าและทีนี้ครับ ครับ
คุณยายเขาเริ่มแบบอายุเยอะแล้วแก่แล้ว ทีนี้เขาเหมือนอยากหาคนที่สืบทอด แต่ทีนี้ครับคนที่สืบทอดต้องเป็นผู้หญิง
เขาก็ไปเล็งเอาพี่สาวคนโตของผมแต่พี่สาวคนโตของผมก็ไม่อยากเป็น
หลังจากนั้นก็เลยไม่มีคนสืบทอดเลยผมก็เลยเชื่อว่าเรื่องนี้มันก็สืบทอดมาโดย สืบทายาทได้ไหมพี่
เขาเรียกแบบนี้ได้ไหม เหมือนเป็นการรับมรดกทางความเชื่อ
เพราะว่าคุณแม่ผมก็จะเหมือนมีสัมผัสแบบนี้ เห็นผีบ่อยเจออะไรบ่อย
ส่วนผมเองคือตั้งแต่เด็กแล้วผมกับพี่สาวก็จะเป็นคนที่เหมือนถูกผีอำบ่อยตั้งแต่เด็ก
แต่เราก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งเพราะบางทีเราอยู่กับคุณยายอยู่กับอะไรเรื่องความเชื่อแบบนี้มาเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้กลัว
แต่ว่าพอถูกผีอำบางทีกลางคืนก็นอนแล้วขยับไม่ได้แล้วผมกับพี่สาวจะคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเรานอนผิดท่า
คือแค่ผิดท่าแหละแล้วมันเมื่อยโอเคไม่ขยับก็ไม่ขยับว่ะ จะจะทับก็ทับไปเราขยับไม่ได้ก็ช่างมันหายใจไม่ออกเดี๋ยวก็หาย แล้วก็มันก็หาย
แต่เราจะไม่รู้ไม่เคยคิดว่าเป็นผีอำ แต่เจอแบบนี้แบบบ่อยมากตั้งแต่เด็กอันนี้คือตั้งแต่เด็กจนมาถึง
ถ้ามองในแง่มุมของวิทยาศาสตร์คือการนอนทับเส้น
ใช่ใช่ แต่ทีนี้มันก็จะมีเรื่องที่เราเหมือนสัมผัสได้อย่างเช่น พอเริ่มโตมาแล้วเราขับรถขับราไปหลายๆที่เนี่ยโดยเฉพาะกลางคืนนะพี่
ข้างทางเรามักจะเห็นอะไรแว๊บปลายตาฟุ๊บ มายืนมายืนอยู่ตรงนั้นอีกแล้วยืนอยู่ริมถนน ยืนอยู่ตามข้างทางบ้างแหละหรือว่าเรามองกระจกหลังเอ๊ยยังเห็นยืนอยู่เลย
ทีนี้ครับพอไปกับเพื่อนหรือเวลาผมขับรถแล้วก็เพื่อนนั่งด้วยถ้าผมมีอาการแบบนี้ หันปุ๊บหัน ปุ๊บอย่างเงี้ย เพื่อนจะบอกว่าอย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งเล่า ไว้ค่อยเล่าทีหลัง เออ เออ เฮ้ยครับ
ใช่แล้วก็บางทีเราเห็นตามที่ที่มันแปลกๆเช่นบนทางด่วนเงี้ย บนโทเวย์อะไรเงี้ยนั่งอยู่ขอบทางเงี้ย ผมก็หันไปดูบ่อยๆแต่เราไม่ได้เห็นเป็นแบบ หน้าแต่เราเห็นเป็นรูปร่างนะครับ ผมก็เลยคิดว่าสงสัยแบบตรงนั้นมีอุบัติเหตุอะไรหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ ในช่วงชีวิตหนึ่งจะเห็นแบบนี้บ่อยมาก แครับอา ครับโอ้โฮ โอ้โฮ ต่ว่าพออายุเยอะขึ้นมันเหมือนเป็นช่วงอายุเดียวอะพี่ที่จะเป็นแบบนี้ สมมุติตอนเด็กมีช่วงอายุที่จะโดนผีอำ พอโตขึ้นมาหน่อยเป็นช่วงอายุ ครับ อืม
จะเห็นอะไรแวบๆแบบนี้ นะฮะพอหลังจากนั้นอายุประมาณสามสิบกับสี่สิบนะเหมือนตัดสัญญาณนะพี่ สัญญาณขาดหายเลย ไม่เห็นละ อืมอืมเฮ้ย มันก็เหมือนกับเรื่องเล่าหลายๆเรื่องที่เขาบอกว่าบางทีคนเราเนี่ยมันมีเซนส์ขึ้นมา แล้วอยู่ๆวันหนึ่งเซนส์เนี้ยมันหายไปเอง ครับ หายไปใช่ แต่ถ้าถามเรื่องนอนผิดที่ ที่ ผมจะเล่าให้ฟังพี่คืออย่างที่บอกไว้ผมอาจจะเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งใช่หรือไม่ใช่เออ เออ เออ
แต่ถ้าเรื่องนอนผิดที่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกว่าวิญญาณอาจจะมีจริงผีอาจจะมีจริงนะครับก็ถ้าเอาช่วงสมัยทำข่าวนะพี่เนาะอย่างซึนามิเนาะซึนามิเราก็รู้แล้วซึนามินักข่าวก็เจอเยอะเจอบ่อยนะครับแล้วก็ผมเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปทำข่าวปี๔๗นะฮะก็ไปอยู่ที่โรง

ไม่เป็นไรโอเคสงสัยไม่รู้เสียงอะไรไม่รู้ไปนอนต่อสักพักมาอีก
เสียงเดียวกันผมวิ่งพลวดไปเปิดประตูเพราะกลัวช่างภาพจะมา
ปรากฏมองซ้ายมองขวาไม่มีใครแต่ทีนี้เอกใจแล้วพี่เพราะว่า
ตรงนั้นมันเป็นระเบียงอืมห้องผมห้องสุดท้ายครับ
บนชั้นสาม เป็นระเบียงเลยนะครับถ้าคนจะวิ่งหลบนู้น
วิ่งไปไกลมากไปบันได สุดทางอีกทางหนึ่งยังไงก็ต้องเห็น
ยังไงผมก็ต้องเห็นหลังไวเขาคงไม่เร็วกว่าผม
หรือไม่ก็กระโดดลงไปซึ่งไม่มีใครกระโดดลงไป
ผมก็เริ่มเอกใจตายแล้วยังไงเนอะไม่เป็นไร
กลับไปนอนกลับไปนอนเปิดไฟ

สักพักไฟดับทั้งโรงแรมอะพี่
ดับหมดเลยมีน้องนักข่าวอีกช่องหนึ่งโทรมาหาผมที่ห้อง
พี่บุ๊คพี่บุ๊คเจออะไรหรือเปล่า อืม
บอกก็เจอนะเมื่อกี้เขาบอกเดี๋ยวค่อยเล่าพรุ่งนี้เช้านะพี่นะ

เสร็จแล้วก็เงียบกันไปทำใจข่มตานอนผมว่าข่มตานอนกันทุกคน
พอตอนเช้ามาเจอกันตอนห้องอาหารตอนเช้ารีบมากินข้าวกัน
แต่พวกผมตื่นเช้าตีสามตีสี่ก็ต้องตื่นกันแล้ว
เพราะว่าต้องไปตามเรื่องงานข่าวต่อครับ
มีโอกาสมาคุยกันโดนทุกห้องอะพี่
ชั้นหนึ่งยันชั้นสามโดนเคาะประตูทุกห้อง
เหมือนกันหมดเลยอะครับ เหมือนกันหมดครับ
เล่าให้ฟังเหมือนกันหมดเลยเคาะประตูบางห้องวิ่งออกไปดู
ห้องส่องตาแมวดูแต่ห้องหนึ่งเด็ดพี่อยู่กับหลายคน
โดนเคาะครั้งแรกเขาวิ่งไปเปิดไม่เจอ
ที่สองเขาวิ่งไปเปิดไม่เจอครั้งที่สามวิ่งไปกำลังจะเปิดแล้ว
แต่ว่าเพื่อนในห้องบอกว่าเฮ้ยส่องตาแมวดูก่อน
ตาแมวไอ้ช่องอะนี่เขาก็กำลังเอื้อมไปจะส่องเนี่ยพี่
ปรากฏว่าทางนู้นเขาคงรู้ว่าเขาเคาะใหญ่เลยปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งปั้ง
เสียงแบบดังมากจนพี่คนนี้ไม่กล้าทำอะไรแล้ว
สองตาก็ไม่กล้าเปิดประตูก็ไม่กล้าวิ่งหลบเลย ครับ
แล้วก็เข้าไปหมกตัวอยู่ในห้องนั้นทั้งคืน
นั่นคือสิ่งที่นักข่าวเจอแล้วก็นี่กลายเป็นเรื่องเล่าของนักข่าว
เรื่องเกี่ยวกับไปนอนผิดที่ในช่วงเวลาที่มีคนเสียชีวิตเยอะจากเหตุการณ์ซึนามิ
อะไรประมาณยังหาคำตอบไม่ได้นะพี่นะไอ้เสียงเคาะเนี่ยมันคืออะไร
แต่ว่าทุกคนไม่เห็นตัวคนเคาะ ไอ้จังหวะที่บอกว่าจะไปส่องตาแมว
จังหวะนั้น แล้วเคาะรัวเนี่ยโหน่ากลัวจริง
ใช่ฮะคือเราก็ถามว่าพี่ทำไงต่อในเมื่อเคาะรัวขนาดนั้นพี่บอก
ทำอะไรไม่ถูกแล้ววิ่งไปกองรวมกันอยู่บนที่นอน
เพราะว่าจะเปิดเราก็ไม่กล้าหรือว่าไปทักเขาอะไรอย่างนี้
อันนั้นเรื่องแรกที่รู้สึกว่าเออเจอกันหลายคนเจอกันหลายคน
ผมว่ามันเป็นด้วยมันอาจจะไม่ได้แค่นอนผิดที่อย่างเดียวนะ
จังหวะเวลา ช่วงนั้นมันยังเรียกกันตรงๆว่าแผลสดอะ ใช่ใช่ฮะ
ใช่พี่ คนตายเยอะมากครับ เยอะมาก ใหม่ใหม่เลยอะ เออ ใช่ครับ
อันนี้คือเรื่องแรกถ้าพี่แจ๊คกับคุณผู้ชม
แค่เรื่องแรกนะ นี่เรื่องแรกก่อน ทีนี้ครับเรื่องสองก็เรื่องที่ทำงานเหมือนกัน
ทีนี้ก็ที่ทำงานเก่านะพี่นะไม่ใช่ไทยรัฐแต่เราก็ทำงานทีวีแหละแต่ที่ทำงานเก่า
ห้าครึ่ง ผมก็จะมาอ่านตอนตีห้าครึ่งถึงสักประมาณจะเช้าอยู่แล้วหกโมงผมอาจจะเสร็จข่าวแล้ว
ผมก็จะมานอนพักที่ห้องซึ่งตรงนั้นเป็นห้องสตูเล็กห้องหนึ่ง
ที่เขาให้อัดรายการแบบบันเทิงรายการอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็ไปกางที่นอนนอนเพื่อจะนอนสักประมาณครึ่งชั่วโมง
เดี๋ยวหกโมงครึ่งจะตื่นแล้ว ปรากฏว่าก็นอนไปกลางแล้วนอน
ปรากฏว่าสักพักหนึ่งผมก็รู้สึกว่าอึดอัด
หายใจไม่ออกลุกไม่ได้ผีอำเหมือนเดิมหรือเปล่า
ไม่เป็นไรเราก็พยายามตื่นแล้วเหมือนเราลืมตานะครับ
แต่จังหวะลืมตานะพี่ลืมตามาแล้วเห็นหน้าผู้หญิงคนหนึ่งคือเขา
ขนานอยู่กับเราแบบนี้ ผมเขาตกลงมาใส่เราอย่างนี้ครับ ครับ
เท่ากับเวลาเรานอนเขาขนานกับเรา แต่เขา ลอยอยู่ เหมือนเขา ลอย อยู่บนตัวเรา
ใช่เหมือนผมนอนอย่างนี้เขาลอยอยู่บนนี้เนี่ยประจันหน้ากันอย่างนี้
แล้วผมเขาก็ตกลงมาใส่หน้าผมมันรู้สึกสัมผัสได้เลยนะว่า
ผมเขาอยู่ตรงนี้ แต่หน้าเขาปกตินะหน้าไม่เละอะไรครับ
เป็นผู้หญิงชุดขาวลอยลอยอยู่ตรงนี้เลยครับผมก็แล้วเขามือกดที่หน้าอกเรา

ผมก็ตายแล้วว่ะยังไงดียังใจดีสู้เสือหาคนช่วยดีกว่า
ข้างนอกเพราะมันเป็นประตูเหมือนมันเป็นกระจกนะครับ
ผมก็มองออกไปเผื่อจะมีน้องผู้ประกาศคนไหนมาเผื่อเรียกให้ช่วยหน่อย
มองออกไปปุ๊บตรงประตูอะพี่มีผู้หญิงลักษณะนี้อีกคนนึง
เฮ้ย ยืนอยู่จ้องมาที่ผมเหมือนกันคนนี้ก็จ้องคนนู้นก็จ้อง
ตายแล้วผมมาทำอะไรไม่ถูกเลยทำอะไรไม่ถูกจริงแล้วก็รู้เลยว่า
นั้นไม่ใช่ผู้ประกาศไม่ใช่ใครเป็นใครก็ไม่รู้
นะครับผมก็เลยตัดสินใจข่มตาหลับอีกทีนึงเอ้าร้องเพลงวะ
ร้องเพลงอะไรไปเรื่อยเปื่อยร้องเพลงสนุกสนานเอาร้องเพลงไม่ไป
เอาสวดมนต์ก็ได้สวดมนต์สักพักหนึ่งเขาก็หายไป
ผมลืมตาอีกทีหายไปหมดแล้วทั้งสองคนครับเท่านั้นแหละผมรีบลุกจากเตียง
วิ่งเปิดประตูออกไปไม่เล่าให้ใครฟังเลย เพราะผมก็กลัวคนอื่นไม่เชื่อ
ผมไม่เล่าให้ใครฟังแต่เจอเหตุการณ์แบบนี้ที่ทำงาน
ทีนี้ผมก็อีกสักวันสองวันพี่ผมก็เดินลงจากบันไดเป็นบันไดหนีไฟ
ครับ เพราะว่ามันชั้นหนึ่งชั้นสองใช่ไหมฮะเดินลงมาแล้วที่ทำงานจะมีพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง
เขามีเซนต์เรื่องสัมผัสวิญญาณคนนี้ต้องให้เขาเลยเขามีเซนต์
ผมเดินลงมาแล้วตรงกลางบันไดผมเหลือไปเห็นเหมือนเงาดำเงาหนึ่งยืนอยู่
ผมก็ไม่กล้าทักแต่ผมรู้ว่าเหมือนใครยืนอยู่

เปิดประตูออกไป ตอนขึ้นชั้นสองผมก็ตัดสินใจเอ๊ะ
จะขึ้นไม่ขึ้นดีวะขึ้นคนเดียวหรือจะรอเพื่อนขึ้นด้วยดีไหม ครับ
กลัวกลัวอยู่พี่คนที่มีเซนต์เป็นผู้หญิงครับ
เขาเดินลงมาเปิดประตูผลักออกมาปุ๊บ
เขาก็พูดบ่นมาคนเดียวนะฮะไม่รู้จะมายืนทำไม

หลายวันจริงจริงจะเอาอะไรจะได้ถามว่าเอาอะไร อืม
เขาบ่นมาคนเดียวพอลงมาเจอผมผมได้ยินดังนั้นผมบอก
พี่พี่เจออะไรล่ะผู้หญิงคนนี้ก็บอก
ก็นั่นน่ะเขายืนอยู่นั่นหลายวันแล้ว
เฮ้ยสงสัยตัวเดียวกันกับที่ผมเจอหรือเปล่า

อันนี้คือที่ทำงานเนี่ยก็เลยมีเรื่องเล่าว่า
ที่ทำงานตรงนั้นเหมือนอาจจะเป็นแบบสุสานหรือว่าที่ฝังศพเก่าอะไรเนี่ยครับ
ก็กลายเป็นเรื่องนอนผิดที่ที่ทำงานซึ่งน่ากลัวอันนั้นผมก็

เชื่อเหมือนกันเพราะมันเหมือนเห็นอะ อันนี้เห็นเป็นตัวเป็นตนเลยนะ
อันนี้เห็นเป็นตัวแต่ไม่เละไม่น่ากลัวฮะแต่ตาเขาจะดุตาแบบดุหน่อย
ไม่รู้ไม่รู้เขาเป็นใครแล้วมาโกรธเราทำไม คือถามว่าไม่น่ากลัวผมว่า
ความคิดเห็นส่วนตัวผมผมว่าน่ากลัวมันจะมีความน่ากลัวอยู่สองแบบคือ
เห็นเละน่ากลัว กับเห็นแบบปกติน่ากลัว ผมว่าเห็นแบบปกติน่ากลัวกว่าครับ อืม
แต่อันนี้มันก็เป็นภาพติดตานะทุกวันนี้ผมก็ยังติดตากับภาพ
ผู้หญิงที่ลอยขนานเราอยู่แบบนี้ ใช่ ครับครับ แต่ไม่รู้ประวัติ ความเป็นมา
ใช่ไหมครับไม่รู้ครับไม่รู้เลยว่ามีผู้หญิงหรือมีใครตายอะไรตรงนั้น
คือไม่ได้มีการแบบว่าสืบข้อมูลว่าตรงนั้น
มีผู้หญิงตายหรืออะไรก็ตามแต่ว่าตรงนั้นมันเป็นสตูดิโอ
มันไม่น่าจะมีใครตายหรืออะไรอย่างนี้พี่ก็ยังสงสัยอยู่นะครับ
อันนั้นเรื่องที่สองที่ผมรู้สึกว่ามันก็มีเอาเรื่องที่สามไหมพี่
มันเริ่มทวีคูณขึ้นเรื่อยแล้วนะ เออเออเอาเอา เอา เอาจัดมา เรื่อง ที่
เรื่องที่สามเนี่ยก็เชื่อสุดใจเหมือนกันเพราะว่าครั้งหนึ่งไปนอนบ้านบ้านเพื่อน
นอนบ้านเพื่อนนะครับก็บ้านเพื่อนห้องนอนเขาอยู่ชั้นสอง
ครับ และทีนี้ไปนอนแต่เพื่อนมันทำงานเช้า
มาทำงานแบบต้องออกไปตั้งแต่ตีสี่ผมก็นอนอยู่เพื่อนก็ออกไปทำงานตีสี่
ครับแล้วผมก็นอนคนเดียวเหลือผมนอนคนเดียวเตียงใหญ่พี่เตียงใหญ่
ผมก็นอนอยู่ฝั่งหนึ่งก็ฝันครับอันนี้ฝันรู้เลยว่าฝัน
ฝันว่าเล่นนินจาอยู่อยู่ผมก็เป็นนินจา มุดดินมุดไปมุดมาตัวเอง
ไปมุดมาสักพักหนึ่งเหมือนมุดขึ้นมาแล้วมานอนอยู่ที่เดิมแล้ว
เหมือนว่าเราอยู่ที่เดิมบนเตียงแล้วปรากฏว่าข้างเตียงอะพี่
มันยังมีอะไรขาวมุดโผล่ขึ้นมาพี่ตรงพื้นนะพื้นไม้
ข้างเตียงเลยมุดขึ้นมาฟูขาวอันนั้นเห็นเป็นขาวอ่อน
สว่างเลยแหละดูหน้าไม่ออกแต่รู้ว่าเป็นร่าง
ขึ้นมาผมก็ยังคิดว่าเอ๊ะหรือว่ากูยังฝันเรื่องนินจาอยู่วะ เออ
เขามุดขึ้นมาสักพักหนึ่งเขาเหมือนมาจับเราและจะดึงลงดึงเราลงไป
ครับไม่รู้จะดึงเราเพื่อมุดไปกับเขาไปไหนก็ไม่รู้อืม
ผมก็ยังไม่ได้เชื่อผมก็นึกว่าเอออะไรวะอะไรวะ
ผมก็เริ่มขยับตัวไม่ค่อยได้แล้วเริ่มอึดอัดแล้วเขาก็ดึงแรงดึงแรงขึ้นเรื่อย
จนผมเริ่มที่จะขยับตัวไปเรื่อยเหมือนเตียงใช่ไหมครับ
ผมขยับจากขอบซ้ายไปขอบขวาเขาก็ตามมาดึง
แต่ว่าขาเขาไม่โผล่ขึ้นมานะฮะขาเขาอยู่ใต้ดินอยู่
ใต้พื้นอยู่เดี๋ยวขาวก็ดึงดึงจนผมถูกดึงไปอยู่ที่จุดเดิมที่นอน
อืมแล้วผมรู้สึกว่ากลัวแล้วเฮ้ยมันดึงแรงไปแล้วแล้วเราจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมก็เลยมุกเดิมคือร้องเพลงร้องเพลงช่วย ร้องเพลงก็ไม่ไป ครับ
เอาวะสวดมนต์ก็ได้สวดมนต์ สวดมนต์ก็ไม่ไป อุ้ยอันนี้หนัก
แล้วทำไงรู้ไหมพี่จนกระทั่งผมคิดว่าโอเคจะเอาอะไรบอกนะครับ
หรือเป็นเจ้ากรรมนายเวรต้องขอโทษด้วยแล้วเราจะทำบุญไปให้
จากนั้นเขาปล่อยมือแล้วเหมือนเขาร้องไห้อะพี่ เราสัมผัสได้ว่าเขากำลังร้องไห้อยู่
ผู้หญิง ร้องไห้ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่ว่าคล้ายจะเป็นผู้ชาย
อืม พอเขาร้องไห้ปุ๊บเขาปล่อยเรา เราเริ่มแบบไม่อึดอัดเริ่มหายใจออก
เขาก็หายลงไปใต้พื้นเหมือนเดิม อันนี้เป็นครั้งหนึ่งแล้วผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา
ผมรีบวิ่งออกไปหาคนในบ้าน ออกไปหาคุณแม่ของเพื่อนอีกห้องหนึ่งไปเคาะแล้วก็
แต่ไม่บอกอะไรนะครับไม่บอกอะไรก็แค่นั้นก็บอกว่าตื่นเช้าอะไรอย่างนี้
ทีนี้มันเกิดเหตุการณ์ต่อเนื่องกันเพราะว่าผมก็ไม่เข็ดก็ไปนอนบ้านเขาอีก
ทีนี้ไปนอนบ้านเขาอีกแล้วเพื่อนมานอนด้วย ก็เจอเหตุการณ์พี่ที่ผมเชื่อเพราะว่า ครับ
สองเหตุการณ์กับการไปนอนสองครั้งเหมือนกันเด๊ะ มาอีกแล้วเหรอ เหมือนกันเด๊ะ
มาเหมือนเดิมผมนอนที่เดิมเพื่อนนอนอีกข้างขึ้นมาเหมือนเดิมดึงผมเหมือนเดิม
ผมพยายามแต่คราวนี้ผมรู้สึกว่าผมรู้ว่าเพื่อนอยู่ผมก็เรียกเฮ้ย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย แล้วสักพักหนึ่งเพื่อนปลุกผม แต่เพื่อนอะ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

จากพื้นเพที่คุณบุ๊กเล่าให้ฟังว่า บ้านเขาไม่มีใครเคยเจอ คุณพ่อฆ่าตัวตาย หรือจริงๆแล้วอะคุณพ่อเขาพยายามที่จะติดต่อคนในบ้าน แต่ ติดต่อใครไม่ได้ แต่คุณบุ๊กอะมีเซนส์ ครับ อืม ครับ อา ครับ เออๆๆ แล้วเขามาจูนติดกับคุณบุ๊กพอดี เพื่อให้คุณบุ๊กอาจจะไปบอกคนในบ้านก็ได้ว่าเนี่ยเหมือนกับ ครับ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

บ้างอยู่โรงพยาบาลไปเฝ้าอยู่โรงพยาบาลมาเฝ้าผม
ผมเป็นไข้แม่นอนเตียงคนเฝ้าไข้
แต่ตอนกลางคืนโดนเหมือนแบบคนตัวใหญ่ดำ
ยมบาบาลหรือเปล่าก็ไม่รู้มาดึงขา
แต่ก็งงว่าดึงทำไมในเมื่อเขาก็ไม่ใช่คนป่วยอะไรอย่างนี้
ก็ยังแข็งแรงอยู่ตื่นมาก็มาเล่าให้ผมฟังอะไรอย่างนี้ครับ
และอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่คุณแม่
เคยเคยแท้งใช่ไหมครับคือ
สมัยที่พ่อแม่แต่งงานใหม่แล้วแม่มีลูกในท้อง
ก็ไปสาวแล้วว่าเป็นลูกผู้ชายนะครับแต่ทีนี้พ่อขับรถประสบอุบัติเหตุ
บนรถก็จะมีแม่แล้วก็มียายคนที่เป็นร่างทรงนะครับแล้วก็มีคุณยายอีกคนหนึ่ง
คุณยายอีกคนนึงเสียก็เหลือคุณยายร่างทรงกับแม่ผม
แล้วก็พ่อผมที่รอดชีวิตแต่ลูกในท้องของคุณแม่เนี่ย
เสียชีวิตอืมแล้วทีเนี้ยแม่เขาก็เลยคิดว่าอ่า
ทำบุญไปให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็อีกอย่างเขาก็รอลูกชายที่จะมาเกิดใหม่
กลายเป็นผมเขาก็นึกว่าลูกชายคนโตที่แท้งเนี่ย
เกิดมาแล้วกลายเป็นผมแต่มีวันหนึ่งตอนผมโตแล้วนะครับ
แม่ไปเดินที่วังหลังแถวสิริราชตรงนั้นหมอดูเยอะเนอะหมอดูเยอะ
หมอดูก็เดินมาเดินมาเลยนะครับพุ่งมาเคยทำแท้งหรือเปล่า อืม
แม่ก็บอกไม่เคยทำแท้งถ้าถามว่าเคยทำแท้งไม่เคยทำแท้ง
มีเด็กยังเกาะหลังอยู่นะ เด็กยังขี่ขี่คออยู่ ครับ
ทีนี้แม่ก็เลยคิดไปสงสัยเพราะแม่คิดว่าลูกคนโตผู้ชายนะ
ที่ตายในท้องมาเกิดเป็นผมแล้วคงได้เกิดแล้ว
แต่เอาเข้าจริงเขาอาจจะยังไม่ได้เกิด และแม่ไม่เคยทำ
แม่ไม่เคยทำบุญไปให้เพราะนึกว่าเขามาเกิดแล้ว
อะไรอย่างนี้ครับก็เป็นสัมผัสที่แม่ก็มีเซนต์สัมผัสได้อะไรอยู่บ้าง
แต่ผมฟังเรื่องของคุณบุ๊กนะมันดีอย่างหนึ่งที่ไอ้เซนส์ตรงเนี้ย
มันหายไปเพราะด้วยหน้าที่การงาน ของคุณบุ๊กอะ ครับ อืม
จะต้องไปตามต่างจังหวัดจะต้องไปนอนพักที่นู่นที่นี่อะไรอย่างนี้
ถ้ายังมีเซนต์อยู่ผมว่าอันนี้ลำบาก
อาจจะเจอหลายโรงแรม คือ แล้วก็เพื่อนจะอยู่กับคุณบุ๊กไม่ได้
เขาจะกลัว คือเวลาไปทำงานต่างจังหวัดนะพี่ถึงแม้ผมนอนโรงแรมคนเดียวนะ
ไม่ว่าโรงแรมไหนก็ตามเล็กใหญ่ไกลเก่าใหม่ ผมจะรู้สึกไม่ได้กลัว ครับ อืม
ว่าไม่เคยเจอเลยเพราะไม่เคยเจอเลย ถามว่าเกรงใจเขาไหมเกรงใจ
เอาของเนี่ยมาวางไว้ข้างสมมุติเตียงใหญ่ใช่ไหมฮะผมเอาของอะกระเป๋าเปิดมาวางไว้เต็มเลย
เพื่อให้เรานอนคนเดียว จะได้ไม่มีคนมานอนด้วย แต่ถามว่า ไปหลายร้อยที่หลายร้อยครั้งเนี่ย อืม อ่า
นอนคนเดียวเนี่ยไม่เคยเจอเลย บางโรงแรมเนี่ยเก่าจนน่ากลัวแต่ก็ไม่เคยเจอครับ
คนก็ถามว่าเอ๊ะแล้วไปโรงแรมต่างจังหวัดเคยเจอไหมบอกไม่เคยเจอ ใช่
ผมเสริมนิดนึงไอ้เรื่องความเชื่อที่ว่าตอนที่ไปนอนโรงแรมตามต่างจังหวัด
สมมุติเราไปนอนคนเดียว แล้วมันมีเตียงคู่ จะมีหลายคนเอากระเป๋าของสัมภาระไปวางไว้อีกเตียงหนึ่ง ครับ อือฮึ
ครับ เพื่อให้เตียงมันแน่นถูกไหม ใช่ มันเคยมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่ง
ยังไงฮะ ครับ มีคนทำแบบนี้ ไปนอนคนเดียวแล้วไปเจอเตียงคู่เขาก็เอาของไปวางไว้อีกเตียงนึง อืม
ปรากฏว่าเจอหนักกว่าเดิม เพราะเพราะเหมือนกับว่าเขาเคยนอนอยู่เตียงนั้น ยังไง
แต่เราเอาของไปวางไว้บนเตียงนั้น เขาไม่รู้จะไปนอนที่ไหน ไปขวางเขาไว้ ครับ
เขาก็เลยมานอนเตียงเราแทนข้างเรา เออ เออเรื่องนั้นก็น่า อันนั้นน่ากลัวกว่า
น่ากลัว เจออย่างนี้เลยคือ ทำยังไงอะ เออ แล้วเราจะ ทำไงดีอะฮะ
เรื่องนี้มันก็เลย ยังเป็นสองทางอยู่ว่าตกลงแล้วมัน ช่วยได้หรือมันช่วยไม่ได้ไงครับ
เออนั่นสิแต่ผมอะอย่างที่บอกไปคือผมอะไม่ไม่ได้ลบหลู่นะครับ
ถามว่าเชื่อไหมครึ่งต่อครึ่งเพราะเราก็หลักการทางวิทยาศาสตร์ก็มี
หลักการความเชื่อก็มีนะฮะดังนั้นเวลาสมมติเราทำใจไว้แล้ว
ว่าเราจะไม่เจอหรือมันคงไม่ใช่ผมก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่เราสัมผัส
สิ่งที่เราเจอเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่มันก็เลยกลายเป็นคิดในทางที่มันไม่ใช่
อะไรอย่างนี้ครับแม้ว่าจะเจออะไรยังไงก็ตามอะไรอย่างนี้นอนไม่หลับ
ขึ้นมาเห็นเงาอะไรก็เลยคิดว่าเออมันไม่ใช่ก็เลยสบายใจที่จะ
อันนี้ฮะและอย่างผมจะเป็นคนที่แบบถามว่าคนก็ชอบถามว่า
เข้าวัดสวดมนต์อะไรไหม ก็เข้าได้ แต่ถามว่าถ้า อืม ครับ
พูดถึงว่าสิ่งที่จะทำให้เรารอดพ้นจากสิ่งเหล่านี้ผมว่าคือความดีอะไรอย่างนี้
ผมก็ถือว่าเราทำความดีเราไม่ได้ไปลบหลู่ใคร ถูก
อะไรประมาณนี้ อืม ครับถูก อ่าผมก็เชื่ออย่างนั้นนะผมเชื่อว่า คนเราอะ
ถ้าเราคิดดีทำดี เดี๋ยวสิ่งดีเหล่านี้มันจะเป็นเกราะคอยป้องกันเราเอง
ครับ เออนะครับโหเฮ้ยน่ากลัวนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่มาเล่าแล้วแบบ
แล้วอีกอย่างคือเป็นคนมีเซนส์แต่เซนส์นี้มันหายไปแล้วไง อืมอืม
ตอนที่มีเซนต์ผมว่าน่าจะเป็นช่วงที่พีคสุดแล้ว
นนานยาวนานนะครับ ยี่สิบ ปี ได้ครับคุณบุ๊คคืนนี้สถานีผีดุของเรา
ขอบคุณคุณบุ๊คมากเลยนะขอบพระคุณครับ ครับผม ขอบคุณครับครับผม
เอาละฮะคุณผู้ชมครับสถานีผีดุของเราในค่ำคืนวันนี้คงจะครบถ้วนกระบวนความเป็นที่เรียบร้อย
อย่าลืมนะครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องไทยรัฐออนไลน์ของเราไว้ด้วย
และสัปดาห์หน้าสี่ทุ่มตรงครับเราจะกลับมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญกับสถานีผีดุของเราเหมือนเดิม
และฝากคุณผู้ชมนิดนึงนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาแชร์มาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเรา
ส่วนสัปดาห์หน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครเรายังคงอยู่ในช่วงสถานการณ์แบบนี้แขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกับผมก็ยังคงวิดีโอคอลคุยกันแบบนี้นะครับ
คืนนี้เวลาหมดหมดเวลาครับส่งคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกและที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่เจอกันใหม่วันศุกร์หน้าไปแล้วครับฝันดีราตรีสวัสดิ์ฝันดีผีไม่หลอกทุกท่านสวัสดีทุกคนครับ